ฟุตบอลไทยลีกครับไปดูฟุตซอลไทยลีกกันบ้างนะครับ
ในเลขที่สองนี้ก็ถือว่ายังมีการถล่มประตูกันอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับทางกรมทางหลวงเมื่อวานนี้
ปูพรมถล่มสิงห์สมุทรสาครไปแบบขาดลอยครับ

ทางหลวงอันดับที่หกชุดสีน้ำเงินนะครับ
เปิดบ้านพบกับสิงห์สมุทรสาครเกมนี้มีเล่นของก่อนด้วยครับ
ทางฝั่งทีมเยือนสิงห์สมุทรสาครต้องใช้ผู้รักษาประตูสำรอง
เนื่องจากตัวจริงนั้นมีอาการบาดเจ็บนะครับ
แต่ว่าเริ่มมาได้เพียงแค่ ยี่สิบห้า วินาทีเท่านั้นเองคุณผู้ชมครับ
สุธิพรกรัฐเจริญนะครับตัดบอลได้แล้วก็ยิงให้ครับ
กรมทางหลวงขึ้นนำก่อนหนึ่งต่อศูนย์ครับเท่านั้นไม่พอเข้าสู่นาทีที่สองนะครับ
กรมทางหลวงหนีห่างเป็น สองศูนย์ จากภูดิตธรรมรสนะครับ นาทีที่ สิบสาม ครับ
เจ้าถิ่นบวกเพิ่มเป็น สามศูนย์ นะครับจากสุรสิทธิ์อรุณลึก
ถัดมานาทีเดียวครับเกียรติยศชะลำเขตนะครับ
เปิดลูกคิกอินนะครับให้กับโรมันโดมงลูกนี้เป็น สี่ศูนย์
โอ้โหเปิดอย่างกับบอลใหญ่เลยนะครับนี่บอลโต๊ะเลยครับ
แต่ใช้การโหม่งลูกนี้เข้าไปนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกนะครับ
กรมทางหลวงได้ประตูที่ห้าครับจากนาทีทุซิรินะครับ
ก็จบครึ่งแรกนะครับเจ้าถิ่นนำห่างถึง ห้าศูนย์ ครับ
มาในต่อครึ่งหลังนะครับนาทีที่ยี่สิบสาม
เจ้าถิ่นยังบุกอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็เป็นสุธิพรกลัดเจริญ
หลบมาสามคนเลยนะครับก่อนที่จะจ่ายให้กับนาทีทุศิริ
ยิงง่ายเข้าไปครับ หกศูนย์ แล้วครับ
นาทีที่ สามสิบสอง สิงห์สมุทรสงครามนะครับ
ไล่ฮึดสู้ครับตีไข่แตกเป็นหนึ่งต่อหกนะครับ
สิทธิชัยประสงค์สินกัปตันทีมนะครับ
แต่ว่ากรมทางหลวงถึงแม้จะนำเยอะนะครับ
แล้วก็ได้ประตูนะครับจาก
และนาทีที่ สามสิบแปด เจ้าถิ่นมาได้อีกหนึ่งลูกนะครับ นาทีทุศิริครับ
แล้วก็ไล่มาเป็นสองต่อแปดจากจักรินต้นเหนียมนะครับ
มีดราม่านิดครับในช่วงท้ายนะครับ

แต่ก็ไม่มีสกอร์เพิ่มนะครับก็จบเกมเป็นกรมทางหลวงที่ชนะไปแบบท่วมท้นครับ
แปดต่อสอง เก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบสาม คะแนนรั้งอันดับหกอย่างเหนียวแน่น
ส่วนสิงห์สมุทรสาครมี สิบเจ็ด คะแนนอยู่อันดับ เจ็ด ต่อไปครับ
อีกคู่หนึ่งนะครับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับ

อันดับที่สิบสามรองสุดท้ายเปิดบ้านพบกับห้องเย็นท่าข้ามอันดับห้าครับ
นาทีที่ หก ห้องเย็นท่าข้ามขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับ
จังหวะนี้ มีโชคช่วยนิดหน่อยครับ มาซ้าย

พีรพัฒน์พุ่มเพชรผู้เล่นของจากทางเจ้าถิ่นนะครับ
ครึ่งหลังนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด ครับอนันตชัยปราบวงศาครับ
ยิงฟรีคิกจังหวะนี้มาแล้วก็มีเขี่ยเปลี่ยนทางครับ

ก็ช่วยให้มเกษมบัณฑิตนั้นตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง
แต่หลังจากนั้นแค่สองนาทีดูลูกนี้ครับ
โอ้โหเต็มข้อเลยครับ
กูกู้ครับวอลเล่ลูกนี้เข้าไปอย่างสวยงามนะครับ
ก็ช่วยให้เป็นประตูชัยของห้องเย็นท่าข้ามนะครับ
เอาชนะไปสองประตูต่อหนึ่งเก็บเพิ่มเป็นยี่สิบเก้าคะแนน

มเกษมบัณฑิตมีเก้าแต้มเหมือนเดิมยังอยู่โซนตกชั้น

บางกอกซิตี้เสมอกับสุราธานีสามประตูต่อสาม

เสมอกับมภาคไปสี่ประตูต่อสี่
ตารางคะแนนในขณะนี้ของศึกฟุตซอลไทยลีกนะครับ

และอันดับห้าห้องเย็นท่าข้ามครับ